เกี่ยวกับเมายาเมาเหล้าหรือผีเข้ากันแน่
ลองดูหลานก่อนค่ะสภาพเป็นยังไง เบียร์เป็นจั่งใดใส่เบิ่งดูตา หันดูแก้มก็เขียว ปวดบ่ ปวด เจ็บบ่ เจ็บ เป็นหยังเขาคือเฮ็ดอีหล่า
มองหน้าเขาซื่อๆนะ

เขามาเตะ เขาเตะหนู เตะตรงใด

สอง โอ้โหดูสินี่ถามกี่ทีน้องเบียร์วัยแปดขวบก็ตอบเหมือนเดิมค่ะ
หน้าน้องเนี่ยเป็นไงบวมตรงโหนกแก้มแบบนี้ตาจะปิดแบบนี้ค่ะ
แล้วคนที่ทำน้องเนี่ยคือลุง
ลุงขวัญอายุสามสิบแปดปีลุงกำลังกินน้ำอยู่
น้องเบียร์มองหน้าลุงไม่พอใจ ลุงเตะเขาป้าบเขาให้สองป้าบอะค่ะ เป็นหยังเขา คือเฮ็ดอีหล่ะ
ญาติเห็นแบบนี้ก็เลยถ่ายคลิปเนี่ยนะคะแล้วก็มาโพสต์ลงติ๊กต๊อก
กลัวแหละกลัวว่าน้องเบียร์จะไม่ปลอดภัย
แม่ของน้องเบียร์ไม่ได้อยู่ด้วยกันที่อุดรนะคุณผู้ชม
แต่ว่าแม่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เพิ่งจะเอาน้องเบียร์ฝากให้ยายเลี้ยงที่อุดรได้สี่เดือนเองค่ะ
แต่ปรากฏว่าลุงทำร้ายหลานแบบนี้
แม่บอกว่าจริงลุงก็คือพี่ชายแท้ของแม่นี่แหละ
แต่พอทำแบบนี้นี่ตัวคุณแม่เองก็ยอมไม่ได้นะคะ
เพราะว่าพี่ชายน่ะหมายถึงลุงมีพฤติกรรมรุนแรงหนักข้อขึ้นทุกวัน
นี่เคยทำแม่นะจนแม่แขนหักมาแล้วอะค่ะ
แล้วแม่น้องก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหยุดปีใหม่เนี่ย
ยังไงก็จะไปเอาลูกจากอุดรมาเลี้ยงอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
น้องเบียร์น่ะ ที่ถือกันพ่อลุงเพิ่นตีน่ะ หลังจากเหตุการณ์นี้แล้วถือลูกลูกถือตีแล้ว แม่สิเฮ็ดจังไดแม่สิเอาลูกไปอยู่นำบ่
แล้วบัดที่นี่อั่นคุณแม่มีสามีใหม่แล้วแม่นบ่ค่ะหรือจั่งใด

เพิ่นสิรับลูกเฮาได้บ่ผู้ใหม่นั่น

เพราะจริงมันก็เกิดขึ้นภายในครอบครัวนะ
แต่ว่าความรุนแรงแบบนี้ก็เอาไว้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
นางจันทร์พี่สาวของนายขวัญผู้ก่อเหตุนะฮะ
แล้วก็เป็นป้าของเด็กด้วยบอกว่านายขวัญน้องชายเนี่ย
ไม่ได้เสพยาเสพติดนะคุณนะ
แต่ดูดยาเส้นทั้งวันเลยคุณมวลต่อมวลเลย
ส่วนที่อารวาสทำร้ายแม่และหลานสาวเนี่ยเพราะอะไร
มีความเชื่อว่าน่าจะถูกปอบเข้าสิงนะ

คืออย่างนี้พี่สาวเล่าให้ฟังบอกว่าขวัญนะนะ
ก่อนหน้านั้นไปบวชเรียนมาบวชตอนที่พ่อเสียชีวิตใช่ไหม
ตอนไปบวชเรียนนั่นแหละคุณเป็นช่วงเวลาที่นายขวัญเนี่ย
ไปเล่นของไปศึกษาไปทำวิชาอาคม

ชาวบ้านเชื่อแบบนี้เพราะรักษาของไว้ไม่ได้
พอของเข้านะก็จะเหมือนคนเป็นบ้าฮะ
พอศึกออกมาจากการบวชพระก็เลยเป็นบ้าไปเลย
เดินหน้าบ้านกลางวันกลางคืนเดินคนเดียว

บางทีก็หัวเราะชาวบ้านเห็นแล้วเขาก็กลัวไง

เหมือนถูกผีเข้าสิงและชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผีปอบด้วยนะฮะ
ทีนี้อยากให้ผู้ที่มีวิชาอาคมทางศัยศาสตร์
มารักษาน้องชายให้หายเป็นปกติซะหน่อยนะครับ

อยู่แม่นบ่ เออในเตะอยุดปากนี่ซ้ำนี่จังซ้ำเขียวไปหมดร้านกันเลย

ที่มีอาการแบบนี้น่าจะถูกผี

แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหอยากให้ไปรักษาหน่อย
เพราะว่าถ้าวันดีคืนดีผีเข้าอีก

กลัวเกิดเหตุถึงขนาดแบบโศกนาฏกรรมหนองบัวลำพูเลย
อันนี้คือพี่สาวแท้ของในขวัญนะ
บอกแบบนี้ว่าน้องชายโดนผีเข้า

เพราะว่าเราก็ไปหาแม่ของนายขวัญมาด้วย
เดี๋ยวจะให้ลองฟังซิว่าแม่จะบอกไหมว่าลูกฉันเนี่ยโดนผีเข้า
เพราะอะไรนักข่าวของเราไปที่บ้านหนองสะปลา

พอไปถึงเนี่ยก็จะเป็นบ้านแบบโล่งอะนะ

พอไปถึงก็ไปเจอกับยายทองสา
ยายทองสานี่แหละเป็นแม่ของในขวัญ
ยายทองสาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นยายก็นอนพักอยู่

ก็นั่งกินข้าวอยู่ในบ้านป้าก็นั่งอยู่กับน้องเบียร์ด้วย
แป๊บนึงได้ยินเสียง

มารู้ทีหลังว่าเอ้าลูกฉันเนี่ยไปทำร้ายน้องเบียร์

ลูกฉันไม่ได้มีวิชาอาคมอะไร
แต่ไอ้ที่ลูกฉันเป็นแบบนี้มีอาการทางประสาทจ้ะ
อยากให้พาตัวลูกฉันไปรักษาหน่อย

แม่บอกมาแบบนี้แล้วถามผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าหน่อยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านในขวัญนี่สรุปคือเขายังไงกันแน่
ยาผีเข้าหรือว่ามีอาการทางประสาท

ขวัญไม่ได้ติดยาเสพติดไม่ได้คลั่งยาบ้าหรอก
แต่มีอาการทางจิตแล้วไม่ยอมไปรักษา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบดูประวัติที่ผ่านมา
จะไม่มีว่าเป็นประวัติผู้ป่วยจิต

ส่วนไอ้ที่ทำร้ายหลานคงจะเกิดจากอาการหลอนนี่แหละ

น้องเบียร์แปดขวบน้องเบียร์บอกว่ายังไงรู้ไหม

หนูอยากให้แม่รับหนูไปอยู่ที่กรุงเทพด้วย
คือตอนนี้ตำรวจก็คุมตัวในขวัญไปสอบสวนที่โรงพัก
แล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อค่ะ
ถามว่าเจ็บไหมหลานบอกว่าเจ็บนะ

ตาปูดไปหมดแก้มนี่ปวดไปหมดเลยนะฮะ